ยังมีของว่างให้ได้ทานกัน

อย่างนั้นเป็นขนมเป็นอะไรที่แบบว่าหลายคนเห็นแล้วนึกถึงเลย

ฉันกำลังรออยู่ว่าจะได้กินสักทีไหมอาหารว่าง

เห็นไหม
ร้านนี้อยู่นครสวรรค์เป็นของว่าง
ทำง่ายทานง่ายแต่ว่าถ้าตั้งใจขายดี
เขาขายได้นานมากว่าสิบปีเลยนะคะคุณผู้ชม
ร้านนี้อยู่นครสวรรค์เป็นที่รู้จักกันดีค่ะ
ก็คือร้านขนมกุยช่ายเจ๊แมว
ขายอยู่ที่เขตเทศบาลเมืองชุมแสงอำเภอชุมแสง

ก็ขายอยู่ข้างสถานีรถไฟนี่แหละจ้ะ
เป็นร้านที่ชื่นชอบของคนวัยทำงาน

เพราะว่าคือขายอร่อยรสชาติดี
มาพร้อมกับน้ำจิ้มสามรสนะจ๊ะ
เปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ด
ราคาก็ถูกยี่สิบบาทเท่านั้นเอง

ตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดเลยนะคุณ

มีสามอย่างก็คือมีกุ้ยช่ายทอดนึ่ง

ชาวจีนเขานิยมมาไหว้เจ้ากันใช่

ก็มีทั้งไส้กุ้ยช่ายไส้หน่อไม้
เผือกนะคะเรียกว่าทุกอย่าง
เจ๊แมวคัดสรรส่วนผสม

ไม่ซ้ำซากจำเจกับที่อื่นใด

แป้งบางทำให้ได้ไส้

เป็นกุ้ยช่ายทอดเนี่ยก็จะทอดกับน้ำมันสดใหม่

ได้เนื้อสัมผัสที่ถูกอกถูกใจ

ขายด้วยใจไส้เน้น

หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทอดเป็นนึ่ง

ต้องนี่เวลาทานกุ้ยช่ายนี่ทานทีสามสี่ชิ้น

เขียวเลยอะ เออ

ไว้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งขนมที่เป็นของชื่นชอบของเขา

มันจะหนืดเหนียวไปเนอะ ของแท้ก็คือไส้เนี่ย ใช่มันจะอมน้ำมันด้วย
ต้องแน่นไว้ก่อนเลยถูกอกถูกใจ
แล้วก็อย่าลืมเช็คให้ดีก่อนที่จะพูดกับใครด้วย

นะคะ กินกันไปแล้วยิ้มเขียวเลยเชียว